ท่านผู้ชมครับถ้าจะนับเป็นวันกันวันนี้สามวันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ สามวันเต็มเต็มแล้วครับยังไม่สามารถติดตามที่จะจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
เข้าไปจี้ชิงทองจากร้านทองออโลล่าที่โรบินสันลบบุรีได้
ยังไม่ได้แม้กระทั่งขออนุมัติศาลออกหมายจับเลยค่ะ
ไม่น่าคือไม่รู้มันหายไปยังไงนะคือ รถจักรยานยนต์ก็ไม่เจอ
ชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่อาวุธที่ใช้ไม่เจอไม่เห็นที่ไหนอะไรยังไงเลย
ใช่ตลอดทั้งวันในโลกโซเชียลวันนี้นะคะก็มีคนโพสต์ภาพในลักษณะที่ว่าเจอตัวคนร้ายแล้ว
ตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่มันยังไม่ใช่ยังไม่เจอค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะสามวันเต็มแล้วนะครับเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามศพนะครับ
บาดเจ็บตอนนี้อีกสี่คนค่ะนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเก้ามกราคมเนี่ยนะครับเราดูกล้องวงจรปิดกันไปแบบทุกแง่มุมแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ได้เห็นกันในเหตุการณ์ที่เกิดเหตุเนี่ย
ท่านคิดว่าหลังก่อเหตุแล้ว มันหลบไปไหน มันหลบไปไหนไปอยู่ยังไงมันใช้วิธีซ่อนตัวหนียังไง
เอาละครับเราจะติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับดูนะครับว่าความคืบหน้าของคดีนี้เป็นยังไงนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ที่ลบบุรีเดี๋ยวจะรายงานสดความคืบหน้ามาด้วยนะครับ
แต่ว่าดูวันนี้ก่อนครับที่ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีนะครับ
พลตำรวจรีนัทพลสุกษรนะฮะท่านได้เปิดเผยความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายให้ทราบนะครับ
โดยบอกว่าผ่านมาสามวันตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายจับผู้ต้องหา อืม
แต่ตำรวจนะครับ ได้มีข้อมูลบางส่วนแล้วนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานได้ส่งผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาบ้างแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงมุ่งไปที่เรื่องของ
การชิงทองเป็นหลักนะฮะอ่าหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาเยอะเหลือเกินนะครับอ่า
ว่าจะมีเหตุผลเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาผสมด้วยหรือไม่นะครับ
ตำรวจยืนยันนะครับว่าประเด็นนั้นยังมุ่งไปที่เรื่องของการก่อเหตุเพื่อชิงทองนะฮะ
ส่วนเรื่องอื่นอื่นก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับอ่า
สอบปากคำไปแล้วประมาณสิบปากและมีประชาชนให้ข้อมูลเบาะแสเข้ามาแล้วนะครับ
ส่วนตลอดคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีการแชร์ภาพของอ่า
ผู้ชายคนหนึ่งอืมนะฮะอ่าซึ่งอ้างข้อมูลประมาณว่าอ่า
มีคนเนี่ยถูกควบคุมตัวไว้แล้วล่ะอยู่ในค่ายทหารอะไรอย่างนี้
นี่เห็นไหมอ่าอย่าคิดจะหาแพ้ถ้าสงสัยก็อ่า
ให้น้องของเขาเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ ไม่ใช่กักตัวไว้แบบนี้
เรื่องนี้มีเงื่อนงำ คนก็เอ๊ะตกลงยังไง ค่ะ
หรือจะเป็นคนมีสีหรือจะใครกักตัวไว้อะไรยังไงนะครับ
เรื่องนี้ตำรวจปฏิเสธเลยนะครับบอกว่าไม่มีนะฮะ
เรื่องนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
ยืนยันว่าไม่มีมูลความจริงนะครับแล้วถ้าเกิดไปแชร์กัน
หรือคนออกมาโพสต์ข้อมูลลักษณะแบบนี้เนี่ยขอเตือนไว้ว่าอย่าหลงเชื่อ
และอย่าไปแชร์มันจะมีความผิดทางกฎหมายได้
ขอให้ฟังข้อมูลจากตำรวจเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ
นอกจากนี้นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
ยังเตือนเรื่องนี้ด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของภาพถงภาพถ่ายต่างเนี่ย
จะไปถ่ายภาพไปล้อเลียนล้อเล่นทำแบบคนร้ายอันนี้ก็ไม่ได้
ค่ะไม่ใช่แค่ไม่เหมาะสมคือมีความผิดทางกฎหมายด้วย ใช่นะครับ
หลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายนะครับตำรวจจะยึดจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีมากพอสมควรเส้นทางหลบหนีก็ได้กล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เบาะแสจากพลเมืองดีแล้วก็กล้องวงจรปิดของห้างนะ
ตำรวจยังมั่นใจว่ามีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปติดตามหาตัวคนร้ายได้
เราวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะเราต้องเอาข้อมูลวิเคราะห์ทั้งหมด
เพราะอย่างที่บอกคนร้ายนะครับปกปิดทุกอย่างนะครับ
เราก็ทำงานตลอดฮะก็ ก็แคบขึ้นฮะแต่ว่าอย่ายังยังไม่สามารถระบุได้ว่า ถึงตัวบุคคลนะครับ
เราเช็คทุกเส้นทางไม่ต้องห่วงนะครับท่านท่านรองท่านรองสุชาติท่านมาควบคุมเองนะฮะ
ในเส้นทางทุกเส้นเราเราตรวจสอบหมดนะครับ
เป็นการชิงทรัพย์ทองนะฮะที่เราที่เราตั้งประเด็นไว้
ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างน้อยแต่เราก็เช็คเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวอะไรด้วยนะครับ
แต่ว่าน้ำหนักที่เราให้ก็คือเรื่องการชิงทรัพย์นะครับจากพฤติการของคนร้ายครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับเรื่องที่มีคนไปแต่งตัว เรียนแบบผู้ต้องหาในคดีนี้นะฮะ
ซึ่งตำรวจนะครับได้ออกมาบอกว่าทำไม่ได้นะครับขอเตือนนะฮะ
มันมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตราสามเก้าสองนะครับผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความตกใจ
เกิดความกลัวโดยการขู่เข็น หรือว่าทำลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อย่าไปทำนะฮะไม่มีใครเขาตลกด้วยนะครับ
ไม่มีใครเขาแบบชื่นชมคุณหรอกว่าโอ้โหไอเดียดีจังเลย
อืมสร้างสรรค์เหลือเกินอันนี้มันสร้างสรรค์ในทางที่มันอ่าไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะทำร้ายจิตใจครอบครัวผู้ที่สูญเสียด้วยนะคะ
ทั้งผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ ที่สำคัญเดินไปไหนมาไหนเนี่ย
อ่าเขาเห็นเข้าเขาแจ้งตำรวจแล้วมาจับคุณเนี่ยคุณซวยนะฮะ
นะคะ อ่าพอตำรวจจะมาจับเอาวิ่งหนีอีกวิ่งหนีถูกยิงเข้าไปอีก
เจ็บตายขึ้นมานี่ไปโทษเขาไม่ได้นะไปแต่งตัวเรียนแบบผู้ต้องหาเองนะครับ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้นะครับชุดคลี่คลายคดี ได้เชิญสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าวนี้ที่ลพบุรีเนี่ย
มาพูดคุยหารือทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนำเสนอข่าวด้วยนะครับ
อ่าแล้วก็มีรายงานข่าวว่าชุดสืบสวนตอนนี้ระดมกำลังกันมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในการที่จะขยายวงในการไล่ล่าคนร้ายนะครับกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดนะครับ
ที่จะสามารถจับความเคลื่อนไหวของคนร้ายได้ โดยยังมุ่งไปที่กลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนเป็นหลักนะ
เพราะถือว่าจะต้องมีความชำนาญพอสมควร
จากภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
หรือว่ากลยุทธ์ยุทธวิธีเป็นอย่างดีจากพฤติกรรมในการก่อเหตุ
ตอนเข้ามาตอนออกไปตอนก่อเหตุอะไรพวกนี้นะครับ

ใช่ค่ะในขณะที่ยังไม่สามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้
แล้วก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้
ในส่วนของครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
และผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เขาก็ยังทำใจไม่ได้

เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้คือผู้บริสุทธิ์
ที่คนร้ายจิตใจโหดเยี่ยมมาก่อเหตุได้ขนาดนี้ค่ะ
ทางครอบครัวก็ยังคงมีความหวัง
ว่าตำรวจจะจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดบ่อเงินเจริญศุกร์ในอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นสถานที่จัดงานศพ
ของนายธีรชัตนิมมาอายุสามสิบสามปี
พนักงานรักษาความปลอดภัยในห้างที่เกิดเหตุนะคะ
รอปภคนนี้คือคนที่วิ่งไปที่ประตูล็อกประตู
ครับคือกะว่าคนร้ายจะได้หนีไปไม่ได้
แต่คนร้ายมาถึงโอ้โหยิงใส่เลยทั้งที่เขาวิ่งไปหลบแล้วเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวเขายังทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับกันไปเลยเนี่ยค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงนะคะ
แต่ก็มีผู้บริหารของห้างนะคะ
มาร่วมแสดงความอาลัยกันเยอะมาก
พิธีชาปนกิจของนายธิรชัดเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจอดีตภรรยาของนายธิรชัด
นางวิยดาชุมพลภักดีเดินถือรูปภาพของนายธีรชัด
นำขบวนเคลื่อนร่างไปที่เมนนะคะ
ส่วนภรรยาคนปัจจุบันนางสาวน้อยทีมข่าวของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ก็เป็นคนที่เดินถือกระถางทูบเดินตามหลังนางวิยดาค่ะ
นางสาวน้อยภรรยาคนปัจจุบันเดินร้องไห้ตลอดนะคะ
นายวัลลบนิ่มมาอายุหกสิบปีพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเสียใจมากที่สูญเสียลูกชายไป
ลูกชายเป็นคนดีขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้าน ทีนี้ค่ะเป็นห่วงลูกๆของนายธีรชัดเนี่ยค่ะ
มีลูกสามคนนะคะแล้วลูกจะอยู่ยังไงหลังจากนี้แล้วก็เป็นห่วงเรื่องของคดีด้วยยังไม่ออกหมายจับยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ย
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าอยากให้ตำรวจจับเป็น มากกว่าจับตาย เพราะสงสัยและคาใจ ว่ามูลเหตุจูงใจอะไรทำไมคนร้ายถึงลงมือก่อเหตุได้โหดเหี้ยม
ขนาดนี้ นี่คือคุณพ่อของรอปภที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ฝากถึงตำรวจด้วยครับคุณพ่อบอกว่าลูกชายจริงแล้วเป็นคนร่าเริง
ชอบบริการลูกค้าผู้บริหารชื่นชอบมากก็เลยแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ารอปภ.
บอกภูมิใจในตัวลูกชายมากค่ะที่ทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงวินาทีสุดท้าย
ควรจะจับจับเป็นดีกว่าให้สืบรู้ว่ามูลเหตุของการทำการกระทำแบบนี้
จูงใจแบบนี้มันคืออะไรมันเป็นยังไง
เราจะได้เป็นกรณีศึกษาว่าเออมูลเหตุของมันจูงใจของมันคืออะไร
ผมอยากให้เขาลงโทษประหารเลยฮะแบบนี้เคส แบบนี้กรณีแบบนี้
ผมว่าสมควรนะเพราะว่าเขามีจิตใจที่โหดร้ายโหดเยี่ยมอืม
ไม่มีไม่มีมนุษยธรรมต่อต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลย
ผมว่าสมควรมาก ๆ เลยนะครับประหารชีวิตสถานเดียวครับ
ผมภูมิใจมากเลยที่ลูกชายทำหน้าที่ที่ที่ที่เขารับผิดชอบอยู่ถูกต้องแล้วก็สูงสุดแต่เขาก็นะ
มาจบชีวิตแบบนี้เราก็สะเทือนใจเหมือนกันเนาะ เป็นที่ที่ รับยากมากเลยครับ
ด้านนางวิยดาชุมพลพักดีอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนนี้ก็ได้แต่หวังนะคะ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วหลังจากนี้ยังไม่ได้วางแผนอะไรไว้
แต่ก็มีกำลังใจให้กับลูกทุกคนอยากจะให้เดินหน้าต่อไปสำหรับชีวิตของทุกคนในครอบครัวนะคะ
ส่วนเรื่องที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องลูกนี่แหละค่ะ ลูกคนกลางกับคนเล็กเนี่ยยังเด็กมาก
ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องยังคิดว่าพ่อนอนหลับ ยังไม่รู้ว่าพ่อเสียชีวิตนะคะ
ก็พูดอะไรไม่ออกแต่ก็เชื่อว่าสามีรับรู้ถึงความรู้สึกได้
ตอนนี้ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อยากจะถามว่าคนร้ายจิตใจทำด้วยอะไร

พูด แต่เขาน่าจะรับรู้ในเรื่องลูกค่ะอย่างเดียวจ้ะ
ก็คดีก็เป็นไปตามกฎหมายเนอะจ้ะ
คือเด็กยังไม่เข้าใจค่ะ
ก็เราบอกไปก็เขายังไม่รับรู้ค่ะเขารู้แค่ว่า
พ่อเขานอนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพ่อเขานอนอยู่อะไรอย่างเงี้
เขาก็จะบอกอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะเข้าใจแล้วก็เข้าใจแค่นั้นค่ะเด็ก

กับภาพเหตุการณ์แต่ละช็อตมาก็อยากให้ ติดตามตัวได้เร็วค่ะ ส่วนภรรยาคนปัจจุบันนะคะ
เธอเป็นรอปภที่เดียวกันกับผู้เสียชีวิตนะคะ วันนี้เธอร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปเลยนะคะ
ญาติญาติต้องมาช่วยกันปฐมพยาบาลนะคะเธอบอกว่าชีวิตของเธอกับนายธีรชัดกำลังไปได้ดี
วาดฝันกันว่าจะทำงานเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถมีลูกด้วยกัน
สิ่งที่คนร้ายทำนั้นโหดเยี่ยมอมหิตเกินมนุษย์ ทำร้ายทำลายความฝันของเธอพังทุกอย่าง
เธอบอกว่านายธิรชัดเป็นคนดีรักความยุติธรรมรักความถูกต้อง เธอไม่ได้ต้องการฮีโร่
ทำไมการเป็นฮีโร่จะต้องถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ด้วยอยากถามคนร้ายว่ามาฆ่ากันทำไม
มาทำลายความฝันของเธอทำไม
เฮ้ยพี่พี่พี่พี่

ตาหล่น พี่หนูจะส่งแล้วนะ

นี่คือหนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียไปนะฮะ หนึ่งชีวิตจากสามศพนะนะที่ถูกคนร้ายยิงตอนก่อเหตุนะครับ
ชาปนกิจศพวันนี้นะครับหัวหน้ารอปภของห้างโรบินสันที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
ที่ตั้งของร้านทองออโรล่า ส่วนอีกสองศพนะครับคือน้องไทตันเด็กชายวัยสองขวบที่ไปเดินกับคุณแม่
แล้วก็นางสาวธิดารัฐที่เป็นพนักงานร้านทองนะฮะจะชาปนกิจศพพรุ่งนี้นะครับ
นี่คือบรรยากาศที่วัดหัวช้างนะครับงานศพของน้องไทตันนะครับ
มีชาวบ้านมีครอบครัวนะครับมา เคารพศพนะครับ
พวงหลีดนำของเล่นเด็กมามอบให้กับน้องไทตันเยอะแยะเลยนะฮะ
มาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันด้วยนะครับ
มีวงปีภาษจากสุพรรณบุรีก็มา ร่วมเล่นเพลงแสดงความอาลัยให้

หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็ ไม่ค่อยมีสตางค์

ตอนแรกถึงท่านต้องไปกู้เงินมาเลยนะฮะ
ไม่มีสตางค์ที่จะจัดงานศพให้ลูกชายด้วยซ้ำค่ะ
จนคนทราบข่าวก็ร่วมกันบริจาคมาจนคุณแม่ของน้องไทตันบอกว่าพอแล้วล่ะ
คือเดี๋ยวจะหาว่าเป็นดราม่าบริจาคงบริจาคเงินจากงานศพลูกชายอะไรอีก
คุณแม่บอกพอแล้วแค่นี้พอจัดงานศพของน้องไทตันแล้ว
แล้วก็มีหน่วยงานต่างทั้งห้างที่เกิดเหตุทั้งร้านทองเขาก็มาช่วยเหลือเยียวยาพอสมควรแล้วนะครับ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันบอกว่าหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตนะฮะ

จนถึงวันนี้เนี่ยสามวันแล้วเนี่ยนะฮะ
ยังไม่เคยฝันถึงน้องเลยนะฮะน้องไม่เคยมาสื่อสารอะไรเลย ก็มีคนที่มาร่วมงานศพนะ บางคนก็มาบอกว่าเออเห็นไททันนั่งร
อยู่ในงานนะเห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ฝากบอกว่าไม่ต้องมาเล่าเลย
คืออย่ามาเล่าดีกว่าคือฟังแล้วมันสะเทือนจิตใจ
ในมุมหนึ่งคนที่เขาอาจจะอยากฟังว่าเห็นก็อาจจะมี

แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทตันขอความกรุณาว่า
ถ้าท่านจะเห็นหรือท่านจะไม่เห็นจะด้วยความหวังดีปรารถนาดีอะไรก็แล้วแต่
ไม่ต้องเล่าให้ฟังก็ได้ว่าไปเห็นไทตันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้คิดถึงลูกชายกันมากนะฮะทั้งสองคนบอกนะครับ
เพราะว่าเป็นการจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัวนะ
ก็ได้กำลังใจจาก หลายคนนะครับที่ทราบข่าวนะครับก็มาให้กำลังใจ
ส่วนอนาคตอยากจะมีลูกใหม่หรือไม่ ทั้งคู่ยังไม่ขอตอบนะฮะ
หรือถ้าจะบอกว่าเออถ้ามีลูก อีกก็เผื่อน้องไทตันจะกลับมาเกิดเป็นลูกอีกครั้งเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าขอบอกเลยว่าไม่อยากคิดและถ้าถามในตอนนี้คือไม่พร้อมด้วย
ไม่อยากจะไปเจอเหตุการณ์ความสูญเสียอะไรขึ้นอีกเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะปกป้องชีวิตลูกไว้ได้เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเจอเรื่องแบบนี้อีกในอนาคต
ตอนนี้ได้แต่จุดทูบบอกกับลูกชายนะครับว่าไม่ต้องไปอาฆาตคนร้ายเขาที่ทำให้ลูกเสียชีวิต

คือณตอนนี้คือที่เราอยู่ตรงเนี้ย คือเรายังกำลังใจดีอยู่ เพราะว่ามีกำลังใจที่เดินเข้ามาหาเราไม่ขาดสาย
แต่เวลาที่เรากลับไปบ้านไปอาบน้ำ มันก็มันก็มีร้องไห้ อย่างเมื่อเช้ากลับไปอาบน้ำปล่อยให้ขึ้นอาบน้ำคนเดียวข้างบน
ผมก็นอนเล่นอยู่ข้างล่าง ผมก็นึกแล้วว่าต้องร้องไห้ก็เลยเดินขึ้นไปยืนร้องไห้อยู่คือ มันยังถ้าที่บ้านยังยังยังปรับกันแทบแทบจะไม่ได้พูดกันตรงๆนะคือมัน คือมันยังเห็นทุกอย่างยังอยู่คือจุดที่เขานั่งที่เขาเคยนอนเคยเล่นเคยเกือกกิ้งเราหันไปมองเคยมันก็คือ มันก็จะเป็นนึกถึงภาพที่ว่า

ครับผมไม่ไม่ด้วยไม่ด้วยว่าเหตุวิธีใดก็แล้วแต่กลัวกลัวเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียเข้าไปเนี่ยมันมันจะเกิดกับเราสองคนสองคนเนี่ยมันก็เหมือนมันก็จะเหมือนว่าการไปย้ำย้ำแผลที่เราเคยมีอยู่มันก็จะยิ่งคือเข็ดพูดง่ายง่ายคือเรายังไม่ถึงกับขยาดกับการมีลูกแต่แค่แค่แค่เจ็บกับการที่ต้องต้องเสียเข้าไปใช่ใช่มีมีอธิษฐานบอกว่าอย่าไปอาฆ
เขานะเราก็บอกอยากให้เขาไปแบบบริสุทธิ์ คือตรงนั้นเราไม่เคยบอกเลยว่าว่า อธิษฐานขอให้จับคนร้ายได้เร็วๆนะอะไรไม่มีเราจะบอกแต่ว่า ไปดีๆนะไปสู่ภพภูมิที่ดีไปตรงไหนที่ดีก็ไปถ้าตรงไหนที่มันไม่ดีก็กลับมาหาป๊ากับแม่คือจะบอกเขาอย่างนี้มากกว่าคือจะบอกในสิ่งที่ดีมากกว่าคือแต่เราเราจะไม่ไม่ไม่ว่า ไปอาฆาตแค้นเขานะคือเรากลัวว่าเวรกรรมหรืออะไรที่ว่ามันจะติดตามตัวลูกไปคือณตอนนี้ผมคิดว่าเขาไปอย่างบริสุทธิ์แหละคือเขาไปแบบ

มาขอขอจุดทูปไหว้แม่กวางหน่อย
ให้เขาว่าเขาน่าจะรู้แต่แต่คือ เด็กเนอะ

พยายามพยายามจะจะพูดให้กำลังใจลูกนะเรา
คอยบอกว่าแม่ไปทำงานนะอย่างเงี้ย แต่บางที

ภายนอกเราเราต้องเข้มแข็ง
แต่แต่อย่างในในใจเรามันก็ยังมันทำใจไม่ได้
แต่เราเราต้องทำให้ลูกเห็นว่าเราเราเข้มแข็ง

คิดถึงเวลาคิดถึงก็คุยเล่นกับลูก

ก็เรียกหมากินอะไรวันนี้กินอะไร
อะไรอย่างเงี้ยคุยเล่นปกติ

อย่างนี้ คุยเหมือนเขาอยู่
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทั้งสามครอบครัวนะคะ
ที่สูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักไป
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสี่คนจากเหตุการณ์นี้นะคะ
นายประเสริฐคงมะลิรอปภที่ถูกยิงคนแรกอะค่ะ
กระสุนโดนที่หน้าอกตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว

นางสุภาวดีชุนสนิทอายุสี่สิบสี่ปี
และนายยุทธการชุนสนิทอายุสี่สิบสามปี
เจ้าของไอศครีมชื่อดังสามีพระยาที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย
กับลูกลูกสาวที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยค่ะ
ตัวคุณพ่อคุณแม่ถูกยิง

ทั้งคู่เลยสามีพระยาคู่นี้อาการดีขึ้นแล้ว
นางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้วอายุสามสิบสี่ปี
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราช
ผ่าตัดแล้วนะคะใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
สื่อสารได้แต่สื่อสารด้วยวิธีการเขียน
ยังไม่สามารถพูดคุยได้นะคะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้
ก็คือการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้

แต่ถ้าดูจากพฤติกรรมในการก่อเหตุ
แล้วก็การ เตรียมตัวมาก่อเหตุแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ขี่จักรยานยนต์เข้ามาเลยเนี่ย

อกจากความชำนิชำนาญในการใช้อาวุธปืน

คือแบบเอาแบบมิดชิดเลยนะฮะจนไม่เห็นแม้กระทั่งว่าสีผิวสีอะไร
อย่าว่าแต่รูปร่างหน้าตาแบบไหนเลย
สีผิวสีอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยนะฮะ
ต่อให้วันนี้ไปเจอรถนะคุณเข็มมาสอน
เจอของทั้งหมดหมวกไอ้โม่งถุงมือกางเกงเสื้อผ้าอาวุธปืนเนี่ย
แล้วไปได้ตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ
แล้วมันบอกว่าเอาไม่ใช่ผม
ผมไม่ใช่คนที่อยู่ในชุดชุดนี้
เนี่ยตรงนี้จะเอาหลักฐานตรงไหนที่จะนำไปสู่การจับกลุ่ม
แล้วเอาผิดกับมันได้จนถึงที่สุดถึงขั้นแบบ
โทษต้องประหารชีวิตอะแบบที่หลายคนบอกว่าถ้าจับได้โทษต้องประหารชีวิต
และที่น่าแปลกใจก็คือคนร้ายไม่ได้ทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรเอาไว้เลยนะคะครับ
ไม่ได้ทิ้งรถจักรยานยนต์เปลี่ยนยานพาหนะในการหลบหนี
เรื่องของเครื่องแต่งกายก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้หลังจากเกิดเหตุ
สิ่งที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้คือรอยรองเท้าบนเคาน์เตอร์ที่ร้านทอง
ที่ไปเหยียบฝุ่นที่ไหนมาก็ไม่รู้อะทิ้งฝุ่นเอาไว้บนเคาน์เตอร์
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีหลักฐานแค่ตรงนี้นะ
อันนี้ที่เป็นหลักฐานที่มันคืบหน้าล่าสุดนะ
รวมไปถึงมีพยานที่ไปเห็นไปจอดรถจักรยานยนต์อยู่สี่แยกไฟแดง
ก็พยายามที่จะคาดการณ์ว่าหลบหนีไปเส้นทางไหน
เส้นทางหลบหนียังบอกไม่ได้เลยเพราะว่าจุดตรงนั้นไปได้หลายทาง
หรือตำรวจเขาอาจจะมีหลักฐานสำคัญที่เขายังไม่เปิดเผยก็ได้ใช่ไหม
แต่ทีนี้ครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับ
บอกว่าเธอได้ไปเจอคนร้ายนี่แหละขี่จักรยานยนต์ด้วยชุดนี้เลย
ไปเจอจอดอยู่ที่แถวแยกไฟแดงที่หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไล่ดูให้นะครับว่าเส้นทางตรงนี้เป็นยังไงนะฮะ
เผื่อท่านเจอเจอนะครับท่านคิดได้ว่าคืนวันนั้นเราก็ขับรถผ่านเส้นนี้
มีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถ ลองย้อนไปเปิดดู เผื่อใครเห็นนะคะ
จะได้เอาไปให้เจ้าหน้าที่นะครับผู้หญิงที่เป็นคนที่เห็นคนร้ายเนี่ยนะครับ
หลังจากก่อเหตุสองทุ่มครึ่ง ที่ห้างโรบินสันอำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
ร้านทองโอโลล่าใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณไม่ถึงสองนาที
ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปด้วยชุดนี้นะครับหลังจากที่ยิงคนเจ็บไปสี่คน
แล้วก็เสียชีวิตอีกสามศพนะครับเธอบอกว่าไปบังเอิญเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์
ฟีโน่สีแดงขี่นำหน้าเธอนะ ไปจอดติดไฟแดงสี่แยกโรงพยาบาลอานันทมหิดล
ซึ่งคนร้ายจอดรถอยู่ในช่องซ้ายสุดของถนนส่วนเธอที่ขี่จักรยานยนต์ไปเหมือนกัน
อยู่ช่องขวาสุดตอนที่ติดไฟแดงเห็นคนร้ายมีท่าทีลุกลี้ลุกหล่น
แต่มันใส่หมวกไอ้โม่งนะ ยังปิดบังหน้าตาหมดนะครับ
แต่ก็เห็นได้ว่าท่าทางแบบดูหงุดหงิดแล้วเหมือนกับมีการพูดโวยวายอะไรบางอย่าง
ตอนนั้นก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้เห็นท่าทางแปลกก็สังเกตอยู่ห่าง
เธอบอกว่ามาจำได้ว่าเฮ้ยที่เจอนี่มันคนร้ายแน่เนี่ย
ก็คือตอนที่ผ่านกันไปแล้วก็ไปถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ดูจากโทรศัพท์มือถือที่เธอโทรหาพ่อเพราะว่าเธอกลับมาแล้วเห็นว่า
คนร้ายคนนี้เนี่ยมันมีข่าวในโทรทัศน์อะไรพวกนี้นี่นะ
ยังเห็นอยู่ตรงที่จอดอยู่เนี่ยเธอก็โทรหาพ่อนะครับ
เธอบอกพ่อว่าเจอคนลักษณะแปลกอะพ่ออ่าหลักฐานในโทรศัพท์มือถือมี สามทุ่มสิบเจ็ด อืม
แสดงว่าอยู่บนถนนตรงนี้สามทุ่มสิบเจ็ด จากห้างเนี่ยสองทุ่มสามสิบกว่า ค่ะ
เวลาก็โอ้โหเกือบสี่สิบนาทีได้นะเกือบห้าสิบนาที
ช่วงระหว่างติดไฟแดงค่อนข้างนานครับเธอคิดว่าคนร้ายอาจจะรอไฟแดงไม่ไหว
เพราะตอนนั้นคนร้ายตัดสินใจขี่รถเลี้ยวซ้ายไปเลยนะฮะ
แล้ววกกลับมาใหม่นะครับเพื่อรอสัญญาณไฟเขียวของอีกฝั่งถนน
คือรอไฟแดงตรงนี้มันไม่เขียวสักทีค่ะมันวกรถเพื่อจะไปรอไฟเขียวของอีกฝั่งถนนนะฮะ
จากนั้นก็ขี่รถตรงไปทางโรงพยาบาลอานันทมหิดลส่วนเธอขี่รถ ตรงกลับบ้าน
ส่วนสี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลอนันทมหิดลนะครับจุดที่พบคนร้าย
อยู่ห่างจากห้างโรบินสันที่อำเภอเมืองลบบุรีจุดเกิดเหตุประมาณสิบห้ากิโลเมตร
คาดว่าคนร้ายอาจจะเลี้ยวเข้าตามตรอกซอกซอยต่างนะครับก่อนจะถึงโรงพยาบาลก็ได้
เพราะถนนเส้นนี้ยังมีซอยพระยาพิชัยดาบหักหรือที่เรียกว่าชุมชนหลังวัดดงสวองนะครับ
แล้วระหว่างจอดติดไฟแดงนะครับพลเมืองดีคนนี้ที่เป็นผู้หญิงบอกว่า
ได้เห็นรูปภัณฑ์ของคนร้ายเนี่ยก็คือเป็นคนไม่สูงมากไม่อ้วน
คือไม่อ้วนแต่ก็ไม่ผอมเกินไปนะส่วนชุดที่สวมใส่คือชุดเดียวกันเลย
ชุดแบบในกล้องวงจรปิดเลยที่เป็นข่าวเธอยอมรับว่าตอนแรกไม่มั่นใจว่า
จะเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุอะไรมาหรือเปล่าพอกลับไปถึงบ้านไปดูข่าวในโทรทัศน์
ระบุเรื่องของเสื้อผ้าคนร้ายรถที่คนร้ายขี่มาก่อเหตุแล้วก็ขี่หลบหนี
นั่นคือชุดและรถคันเดียวกับที่เจอตอนจอดติดไฟแดงนะฮะ จึงมั่นใจว่าที่เธอเจอตอนนั้นเนี่ย
คนร้ายคนนี้แน่นอนคนที่ก่อเหตุมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่หนูมองเพราะว่ามันโวยวายไงเพราะว่าหนูคือหนูสงสัยโวยวายอะไร
ไม่มีหมวกที่ว่าสงสัยนะ
หนูเห็นในคลิปมันไม่ได้ใส่หมวกด้วยแล้วไม่มีทะเบียน ด้วยพี่ สีแดงเลยรถอะหนูเห็นจำสี
ทีมข่าวของเราก็พยายามแกะรอย
ตามเส้นทางดังกล่าวตามคำบอกเล่าและความเป็นไปได้
ที่ตำรวจชุดสืบสวนก็ใช้ในการ
เดาและแกะรอยคนร้าย
และจากกล้องวงจรปิดที่พลตำรวจเอก
วิราชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงมาทำคดีนี้ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยนะคะ ครับ
ก็เลยลองไล่ดูนะคะว่าคนร้ายจะไปในเส้นทางไหนได้บ้าง
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนจากหน้าห้างที่เกิดเหตุ
ใช้เส้นทางทางหลวงชนบทหมายเลขสามหก
ไปประมาณ ห้าจุดหก กิโลเมตร
ก็จะเป็นทางแยกตัดเข้าถนน

ถนนเส้นนี้ยาวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
กลางคืนเปลี่ยวด้วยไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
ถ้าขี่ไปเรื่อยจะเป็นทางสามแยก
ลัดเลาะถนนคันคลองส่งน้ำ
แล้วก็ตัดเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทหมายเลข
เส้นทางนี้ไม่มีใครยืนยันได้ชัดเจนนะคะ
ว่าคนร้ายใช้เส้นทางไหนต่อ
เพราะว่าถ้าหากเลี้ยวเข้าถนน
ตรงนี้จะเป็นเขตแนวค่ายทหารค่ะ
แล้วก็จะเป็นสถานที่สำคัญของทางราชการหลายสถานที่ค่ะ
ซึ่งถนนเส้นนี้มีกล้องวงจรปิดเยอะนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมาเส้นนี้จริงหรือเปล่า
ส่วนบริเวณถนนเรียบคันคลองเป็นถนนลูกรัง
เป็นเส้นทางสำหรับรถจักรยานยนต์เท่านั้น
ถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งหกและถนนเลียบคันคลองชลประทาน
สุดท้ายก็จะไปบรรจบกันอยู่ดีค่ะคุณผู้ชม
ที่บริเวณวงเวียนพลร่มป่าหวาย
จากนั้นคนร้ายก็น่าจะมุ่งหน้าไปยังถนน
ทางหลวงชนบทหมายเลข๑๐
ไปอีกสักประมาณเก้ากิโลครึ่ง
ก็จะเข้าสู่ถนนพะหนโยธิน
จนถึงสี่แยกโรงพยาบาลอนันทมหิดล
ตามคำบอกเล่าของพลเมืองดีว่าไปเจอรถจักรยานยนต์
ของคนร้ายติดไฟแดงอยู่ตรงนี้
เนี่ยค่ะคาดว่าจากห้างสรรพสินค้าที่ก่อเหตุ
จนถึงจุดที่พลเมืองดีเขาบอกว่าเห็น
เห็นคนร้ายเนี่ยค่ะคาดว่าจะไปตามเส้นทางนี้ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยู่แถวนั้น
อยู่แถวเส้นทางนั้นลองนึกดูว่าเออเห็นไหมได้ยินเสียงไหม
ช่วงเวลากี่โมงจะได้นำมาปฏิปต่อได้
เพื่อเป็นข้อมูลให้กับตำรวจด้วยนะคะ
สักช่วงสองทุ่มครึ่งไปถึงสามทุ่มกว่าวันที่เก้ามกราคมวันพฤหัส

คืนนั้นใครเราก็ขับรถผ่านเราก็ขี่รถผ่าน
เราได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ผ่านเห็นแว๊บเนี่ยค่ะ
ไปเปิดกล้องหน้ารถหลังรถเราดูหน่อยเผื่อจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม นะคะ
ข้อมูลนี้ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็คุยกันค่ะ
เขาบอกว่าเห็นจริงนะคะชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลมา
บอกว่าเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ถนนโรงพยาบาลอนันทมหิดลจริง

แต่ไม่มีใครรู้ว่าแล้วจากตรงนั้นจากสี่แยกตรงนั้นมันไปไหนต่อ
เพราะว่าตอนกลางคืนชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นคือเขาก็แยกย้ายกันเข้าบ้านกันหมดแล้ว
สำหรับถนนก่อนเข้าโรงพยาบาลอนันทมหิดลน่ะนะคะ จะมีถนนเข้าชุมชน วัดดงสวองและทางเข้าค่ายทหารค่ายหนึ่งค่ะ ครับ

บอกว่าถ้าเป็นกลางวันคนทั่วไปเข้าออกได้ปกติแต่ถ้าเป็นกลางคืนต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้นนะคะ
ถึงจะสามารถผ่านเข้าออกเส้นทางตรงนี้ได้
เลี้ยวเข้ามาจริงๆแล้วเลี้ยวเข้าซอยตรงข้างวัดดงสวองเนี่ยเหรอ ไม่แล้วมันจะมีซอยตรงเนี้ย ซอย แค่ซอยนี้แหละที่เลี้ยวเข้า โอ้ มันมันมีเยอะ

ถนนใหญ่นี่ได้ มัน
มันไปได้ เยอะถือว่าเป็นซอยตันแต่มันก็ยังไปได้เยอะไง
ไปได้อีกเยอะพลเรือนถ้าเป็นกลางคืนเข้าไม่ได้
พลเรือนคนจีนเข้าไม่ได้ เข้าได้แต่เจ้าหน้าที่

แต่เวลาสามทุ่มสิบเจ็ดนี่คือเวลาที่หญิงสาวที่เจอที่ไฟแดงใช่ไหม

คืนนั้นทั้งคืนนะฮะใครคิดว่าน่าจะเจอแบบนี้
ท่านก็ลองเปิดกล้องหน้ารถหนังรถบอกตำรวจหน่อยนะครับ
ส่วนกรณีที่คนร้ายอาจใช้เส้นทางที่เป็นทางหลวงชนบท
หมายเลขสามหกหกไปประมาณห้าจุดหกกิโลเมตรจะเป็นทางแยกตัดเข้าถนนสี่สิบ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
หลายคนพูดตรงกันนะครับบอกว่าเห็นนะฮะ เห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์
แบบคันในข่าวเลยนะครับขี่มุ่งตรงไป
มุ่งหน้าไปที่บริเวณช่วงทางแยกวัดดงน้อย แต่หลังจากบริเวณทางแยกวัดดงน้อย
ไม่มั่นใจว่าจะไปใช้เส้นทางไหนต่อในการขี่ไปต่อ
เขาเหมือนเขาจะเห็นว่าสวนไปแต่เขาก็ไม่ได้เอกใจว่ามีเหตุแล้ว

หากเป็นคนชำนาญเส้นทางถนนสองเส้น
ยังสามารถลัดเลาะริมภูเขา
ตัดออกไปสู่จังหวัดสระบุรีได้อีกนะครับ
แล้วเส้นทางทั้งหมดที่เราคาดการณ์ความน่าจะเป็นในการ
ขี่รถหลบหนีไปของคนร้ายนะฮะถ้านับจากห้างเลยนะที่เกิดเหตุนะ
ประมาณสิบเก้ากิโลเมตรอ่าถ้าเกิดลัดล่อไปตรงนู้นตรงนี้นะครับ
แต่ถ้าแบบทางปกติแล้วตรงตรงไปเลยไปจนสุดสุดท้ายที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ย
จะประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรถือว่ามันมีเวลาพอสมควรนะ
หลังจากก่อเหตุประมาณสองทุ่มครึ่งที่ห้างในตัวเมืองลบบุรีเนี่ย
โอ้โหมันยังมีเวลาในการขี่แบบไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนแบบ
หนีหายไปไหนก็ไม่รู้ในตอนนี้ ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายไม่ได้เก่งมาจากไหนค่ะต่อให้แต่งตัวมิดชิด
ต่อให้ก่อเหตุอย่างรวดเร็วทำตัวคล่องแคล่วเชื่อว่าทุกคดีมันต้องทิ้งหลักฐานเอาไว้ค่ะ
ต่อให้เหมือนคุณภาคภูมิบอกว่าจับตัวมาได้ไม่ใช่ผม
อืมเพราะในภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่ได้เห็นหน้านี่ อ่ารู้ได้ไงว่าเป็นผม
แต่เชื่อแบบนี้นะสิ่งต่างที่มันแต่งตัวมา
หมวกโม่งปิดหน้าถุงมือเสื้อผ้ารถจักรยานยนต์
ว่ามันเป็นของใครดังนั้นขอย้ำอีกทีค่ะ ครับ
ว่าสิ่งที่คนร้ายแต่งตัวมาพกติดตัวมาขี่มาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เผื่อมันไปทิ้งไว้ที่ไหนจะได้ช่วยกันแจ้งเบาะแส
สำหรับปืนนะคะปืนที่คนร้ายใช้นะคะอันนี้คือหลักฐานสำคัญมาก
ปืนนี้ไม่ได้มีเฉพาะในหน่วยงานราชการนะคะ
คนที่ชอบปืนก็สามารถหาซื้อได้ครับแต่ราคาสูงนะคะ
แต่แตะหลักแสนนะคะหนึ่งแสนบาทนะคะ
สืบสวนวิเคราะห์เครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ที่คนร้ายใส่ไปลงมือก่อเหตุ
ราคาสูงนะคะ ย้ำอีกทีว่าใช้ของแบรนด์เนม
แต่ไม่รู้จริงปลอมนะคะไม่รู้ของปลอมหรือเปล่า
แต่ถ้าดูอย่างนี้มันเป็นของมียี่ห้อ
กระเป๋าเป้ที่ใช้เนี่ย นอตเฟส
ส่วนใหญ่ใช้ในการขี่รถจักรยานยนต์
ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะมีรสนิยมในการแต่งตัวด้วยนะคะ
สำหรับการเลือกแต่งกายแบบนี้
ทำเป็นแบบโอ้เท่มาเลยอะไรแบบนี้

หลักฐานที่ชัดเจนก็คือรอยเท้าที่บอกคุณผู้ชมไป
ว่าคนร้ายเนี่ยไปเหยียบฝุ่นมาจากไหนไม่รู้แหละตอนที่กระโดดขึ้นไป
คนร้ายน่าจะไปเหยียบดินที่ไหนมาสักที่หนึ่งไอ้ฝุ่นดินตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็สำคัญ
กำลังจะเอาไปหาดูว่าเออฝุ่นดินตรงนี้มาจากพื้นที่ตรงไหนได้บ้าง
เพื่อที่จะไปแกะรอยว่าก่อนที่คนร้ายจะมาก่อเหตุเนี่ยไปอยู่ตรงไหนมาก่อน
ดังนั้นถ้าคนร้ายมันไปทิ้งเครื่องแต่งกายอะไรเหล่านี้เอาไว้ตามทางเนี่ย
ก็จะเป็นเบาะแสสำคัญมากเพราะว่าบางทีคนร้ายอาจจะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเพื่อจะหนีต่ออะไรแบบเนี้ย
ก็เลยมาย้ำอีกทีว่าสิ่งที่คนร้ายแต่งตัวมามันมีอะไร
ตอนนี้จะยังไม่เห็นเลยก็ตาม แต่ท่านก็กระซิบบอกตำรวจได้ ถูกต้อง
ถ้าเอาไปประกอบกับลักษณะท่าทาง ในการเดินของคนร้ายช่วงก่อเหตุใช่ไหม
ถ้ามันไม่แกล้งเดินแบบนี้นะหรือว่ารูปร่างอะไรประมาณอย่างนี้
ชื่อแบบนี้ชื่อนี่อยู่ตรงนี้ตรงนั้นเผื่อตำรวจเขาจะไปสืบต่อ
เขาอยู่ที่ลบบุรีได้โพสต์ข้อความนะครับ
โพสต์บอกว่าอย่าคิดที่จะหาแพ้ ถ้าสงสัยก็ให้น้อง
น้องของเขาเขาใช้คำว่ากูอะนะแสดงความบริสุทธิ์
ไม่ใช่กักตัวไว้แบบนี้เรื่องนี้มีเงื่อนงำ
เขาโพสต์เอาไว้นะครับทีมข่าวก็เลยลองไปตรวจสอบดูหน่อย
ใช่ว่าเอ๊ะทำไมคุณโพสต์แบบนี้คุณรู้จากคนร้ายเหรอหรือยังไง
รู้อะไรมาหรือว่าคนร้ายจะเป็นคนมีสีหลบไปอยู่ที่ไหน
ถูกใครกักตัวไว้เนี่ยครับหรือจะมีใครเป็นพงเป็นแพ้อะไรยังไงนะครับ
พบว่านะเป็นทหารชั้นประทวน แล้วเป็นนักกีฬารักบี้ของหน่วยทหารหน่วยหนึ่งนะครับ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะฮะอ่าถ้าไม่ผิดตัวนะค่ะอ่า
ถ้าคิดว่าเออไม่ใช่ผมถูกพาดพิงมีคนไปแชร์อะไรกันไม่ใช่ผมเลย
ท่านก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมได้นะครับจะได้ช่วยกันนะฮะในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ
มีชาวเน็ตนะครับเข้าไปย้อนอ่านดูโพสต์ของทหารคนนี้นะครับ
ที่มีการเอาไปแชร์ไว้ในกลุ่มเรารักลบบุรีด้วย แล้วก็ มีคนโพสต์ถามด้วยนะ
ว่าเรื่องราวที่โพสต์ไว้เป็นปริศนาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งเขาได้ตอบมาว่ารอฟังจากตำรวจดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นกระแสไปอีก
นี่ฮะโอ้โหแต่โพสต์ไปขนาดนั้น ใช่ไหม อืม
พอคนถามเยอะบอกให้รอฟังจากตำรวจดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นกระแส
ก็เลยย้อนไปดูโพสต์เก่า ของทหารนายนี้นะครับพบว่า
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยนะครับพระรหัสสบดีที่เก้ามกราคม
ตอนสองทุ่มกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ได้โพสต์ข้อความ
คล้ายเหมือนกับจะรู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุไปชิงทองที่ร้านทองโอโลล่า
ห้างโรบินสันลบบุรีเนี่ยคือใครนะอย่างเช่นโพสต์โพสต์หนึ่งที่บอกว่า
อันนี้หลังจากเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงเองนะ นี่ฮะบอกว่า ค่ะ
หนึ่งในคนที่ยิงมีพี่เขาด้วยอยากออกไปตามหาด้วยตัวเอง
ทุกชีวิตมีค่าอืมเหมือนกับรู้จักเลยว่าโอ้โหพอเห็นแล้ว
คนนี้แน่รู้จักเลยว่าคนนี้เป็นพี่เขาเขารู้จักอะจะเป็นพี่รุ่นพี่
หรือว่าพี่ชายจริงหรืออะไรก็ไม่รู้แหละถัดมาอีกหนึ่งชั่วโมง
หลังจากโพสต์นั้นนะครับโพสต์แรกในวันเกิดเหตุ ผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่เป็นทหารเนี่ยนะได้โพสต์อีกว่าทิ้งรถไว้แล้วจะมุดดินหนีหรือไง
ไม่รอดหรอกไม่นานเกินรอ อันนี้ทำเหมือนกับว่ารู้ด้วยว่าไปทิ้งรถเอาไว้
แต่คืนนั้นก็มีกระแสข่าวใช่ไหมค่ะ
เพื่อจับกลุ่มอะไรเนี่ยแต่อันนั้นก็ไม่จริง ใช่
บอกยังยังไม่เจอรถจักรยานยนต์
ซึ่งจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอจริงนะครับ
หลังจากนั้นนะครับชายคนนี้ลบโพสต์ทั้งหมดทิ้งนะฮะอ่า
โพสต์เก่าเกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงอะไรที่เกิดขึ้น
ทิ้งหมดเลยก็มีคนเข้าไปถามว่าเออลบทำไมเออมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้บอกว่าให้รอฟังข่าวดีกว่า
ที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ก็คือมีคนที่รู้จักกันตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ความคืบหน้าตอนนี้ผมยังไม่ทราบ จบนะครับ นี่ฮะ จนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละถึงมีโพสต์ออกมาเนี่ยว่าใครแชร์โพสต์หรือว่าแคปไป อืม
อย่าเอาไปเชื่อมโยงอะไรเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้โพสต์ว่าเรื่องอะไรนะ

พูดขนาดนี้ยังคือบอกว่าผมไม่ได้โพสต์ว่าเรื่องอะไรนะ
เขาก็คิดกันว่าเรื่องเดียวนั่นแหละคือเหตุการณ์ใช้ปืนกราดยิงชิงทองที่ห้างที่ลบบุรีอะเนี่ยโอ้โห แต่ถ้าคุณรู้
อะไรคุณควรบอกเจ้าหน้าที่นะใช่ไม่ใช่โพสต์แล้วก็จบไปนะถ้ารู้อะไรจริงนะ คือคือเดินไปหาเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าผมมีข้อมูลแบบนี้แบบนี้ดีกว่า

เขาพร้อมจะปิดอะไรอยู่แล้วให้กันเป็นพยงพยาน
หรือว่าปิดบังข้อมูลไม่ให้คุณได้รับอันตรายพวกนี้

ทีมข่าวของเราก็ยังตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะการทำงานของตำรวจว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว

ยกเครื่องชุดสืบสวนใหม่เลยนะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ติดตามการรายงานจากคุณภูริพัฒน์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปเมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมานะครับ
หลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาประชุมร่วมกับชุดสืบสวน

โดยพบตรบอกเพียงสั้นนะคะว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก
ยังมีการปฏิเสธกระแสข่าวด้วยนะครับว่า
มีการควบคุมตัวหรือล็อกเป้าผู้ต้องสงสัยไปก่อนหน้านี้ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
พลตำรวจโทสุวัสดิ์ขออภัยครับ

รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาประชุมร่วมกับชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
ที่มีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เป็นหัวหน้าชุดที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
โดยทันทีที่เดินมาถึงพบตรรีบเดินเข้าไปภายในตึกเพื่อประชุมทันที
โดยไม่มีการให้สื่อมวลชนเข้าไปติดตามทำข่าวพร้อมยังไม่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับในคดีนี้แต่อย่างใด
การเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของผบตรในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองนะครับ
หลังจากครั้งแรกเดินทางมาเมื่อวานแต่ก็มีการหลบเลี่ยงการพบเจอกับสื่อมวลชน
โดยครั้งนี้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาประชุมนานกว่าสองชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางกลับ
และบอกเพียงสั้นๆนะคะว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมากแต่รายละเอียดนั้นขอให้รองผบตรที่รับผิดชอบในคดีนี้เป็นผู้ให้ข้อมูล
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการล็อกเป้าผู้ต้องสงสัย
หรือชายอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีตามที่มีสื่อมวลชนหลายสำนักเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ติ่งการทำงานของสื่อมวลชนบางสำนักด้วยนะครับว่า
มีการลงข่าวที่บิดเบือนข้อเท็จจริง
และจะมีการเอาผิดกับตำรวจที่มีการส่งข้อมูลให้กับนักข่าวด้วย
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุชาติ
เรียกสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าวในคดีนี้พูดคุย
ชี้แจงการทำงานของตำรวจแทนการแถลงข่าวนะครับ
ว่าตอนนี้การทำงานมีความคืบหน้าไปพอสมควร
ขณะนี้ชุดสืบสวนมีการระดมกำลังเพิ่มขึ้น
จากพื้นที่ที่จะสืบสวนหาตัวคนร้ายเป็นวงกว้าง
ขณะนี้มีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและเส้นทางหลบหนีไปได้ไกลหลายกิโลเมตรแล้ว
แต่หากการทำงานไม่เป็นไปตามที่มอบหมายก็อาจจะวางแผนการทำงานใหม่ทั้งหมด
เพื่อให้รวดเร็วและคล่องตัวมากขึ้น
โดยตอนนี้ตำรวจสืบสวนแบ่งทีมออกเป็นสามชุดเพื่อติดตามตัวคนร้าย

ที่สองดูเรื่องรถจักรยานยนต์
และชุดที่สามดูเรื่องกล้องวงจรปิดในเส้นทางต่างที่คนร้ายใช้หลบหนี
ขณะที่ข้อมูลเรื่องรถจักรยานยนต์ของคนร้ายนั้น

จากการตรวจสอบพบว่ารถรุ่นนี้มีคนครอบครองในจังหวัดลบบุรีถึงแปดร้อยกว่าคัน
แต่มีพยานบางคนที่เห็นคนร้ายบริเวณหน้าห้างให้ข้อมูลนะครับว่า
รถของคนร้ายมีบางอย่างที่เป็นจุดสังเกตอย่างเห็นได้ชัด
ทำให้ชุดสืบสวนนั้นสามารถตีวงแคบรถจักรยานยนต์ที่ต้องสงสัยได้แคบลงครับ
ส่วนอาวุธปืนที่คนร้ายใช้นั้นพบว่าเป็นอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ในวันก่อเหตุคนร้ายยิงปืนไปทั้งหมดสิบสามนัด
และยิงในลักษณะสองนัดติดต่อกันและเป็นการยิงในลักษณะของผู้มีความรู้ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
ซึ่งหากนำปืนชนิดนี้มาตรวจสอบจะพบนะคะว่าในจังหวัดลบบุรีมีบุคคลครอบครองปืนชนิดนี้กว่าสามร้อยคน
และไม่มีหน่วยงานและไม่มีในหน่วยงานราชการนะครับ
ซึ่งหากมองจากตัวเลขนั้นอาจจะเห็นว่ามีผู้ครอบครองปืนเป็นจำนวนมาก
แต่ตำรวจมีข้อมูลทางลับที่ลึกลงไปอีกในการแบ่งแยกตัวผู้ต้องสงสัยในกลุ่มเป้าหมายแล้ว
แต่หากสอบลึกลงไปถึงเครื่องกระสุนปืนนั้น
ตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลถึงผู้ที่ครอบครองเครื่องกระสุนปืนชนิดนี้ว่ามีบุคคลใดบ้าง
รวมถึงมีใครหายตัวไปหลังจากเกิดเหตุซึ่งค่อนข้างชัดเจนในตัวของผู้ต้องสงสัยบางคน
แต่ทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของบุคคลนี้และเร่งติดตามตัวมาให้ข้อมูลนะครับ
เหนือจากนั้นภายหลังเกิดเหตุนั้นหน่วยงานทหารที่อยู่ในพื้นที่รบบุรีมีการเรียกกำลังพลทั้งหมดกลับเข้าประจำหน่วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นมีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่ครอบครอง
เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการติดตามตัวผู้ต้องสงสัยด้วย
ขณะที่มีผู้แจ้งเบาะแสคนร้ายจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้าย
ตำรวจจะมอบเงินรางวัลให้จำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท
เพื่อขอบคุณในการทำหน้าที่ของพลเมืองดีในครั้งนี้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ห้างสรรพสินค้าโรบินสันนั้น
จะมีการทำบุญใหญ่ในเวลาเจ็ดนาฬิกานะครับ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีครับ

ตำรวจก็ค่อยตีวงให้แคบลงมาเรื่อย
เริ่มจากรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ว่ามีคนที่ครอบครองรถจักรยานยนต์รุ่นนี้กี่คันในพื้นที่

เราจะตามความคืบหน้าให้จนกว่าจะจับคนร้ายได้นะคะ ครับ